เราะ
รับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับ
จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของประสบการณ์
ความเชื่อของบุคคลที่เขาไปพบ
เจอกับเรื่องของพูดผีวิญญาณ
แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะสร้างคำถามก่อนเลย
พี่เลเป็นไงมาไงฮะถึงมาอยู่ในรายการผีนี้ได้ฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราเลยดีไหม

ค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะพี่เล

ต้องถามก่อนว่าย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีแล้ว

เดี๋ยวลองมาฟังเหตุการณ์ที่เขาย้อนกลับไปห้าหกปี

พลอยย้ายไปอยู่หอหอนึง
ซึ่งย้ายเพื่อที่จะแบบเดินทางไปที่ทำงานได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันก็คาบเกี่ยวกับหอเก่าที่เรายังเช่าอยู่เนาะ

แล้วก็ย้ายแล้วก็อยากเจิมห้องใหม่ก็ชวนเพื่อนเลย
ขนของยังไม่ครบด้วยทีวีตู้เย็นอะไรยังไม่ได้เอาเข้าไปในห้องใหม่เลย
พระเพลอะก็ยังไม่ได้เอาเข้าก็ชวน

ตึกเก่าค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นตึกเก่าด้วย เป็นอพาร์ตเมนต์ อ่าโอเค

แต่ว่า ห้องอะไรเงี้ยมันโอเคสถานที่มันใกล้อืม

ด้วยความอยากเจิมอะเลิกงานชวนเพื่อนเลยสามคน

ก็เลยไปนัดกินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อแอลกอฮอล์

ค่อนข้างจะดึกแล้วแหละสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้อะไรอย่างนี้
เราก็เมาส์กันไปเรื่อยด้วยความที่ทีวีไม่ได้เอาเข้าไม่มีอะไรเนอ

นั่งคุยกันไปเรื่อยจนมาจบกันที่เหมือนสเต็ปเดิมเลยเรื่องผี นั่น

เราก็แบบเอ๊ะจะดีเหรอวะพระก็ยังไม่ได้เอาเข้ามา
แต่ก็เพื่อนมาเล่าสนุกเราก็เลยเพลิน
เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าพอมันมาถึงเรื่องของพลอย
ถึงตาพลอยเล่าแล้วพลอยก็จะเล่าเรื่องอะไรดีวะ
เพื่อนมันเล่าถึงเรื่องผีในอดีตสมัยตอนเด็กกันหมดเลย
เราก็เลยเล่าให้มันฟังเกี่ยวกับสมัยตอนเราเด็กอะค่ะ
พ่อแม่อันนี้คือเรื่องที่พลอยเล่าให้เพื่อนฟังเลยนะ

เวลาพ่อย้ายไปไหนเราก็ต้องย้ายไปด้วยครอบครัวก็ย้ายไปด้วย
ซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงปีแบบห้าหกปีที่พลอยย้ายไปอยู่จังหวัดนครสวรรค์
ย้อนไปก็ประมาณแบบเกือบยี่สิบปีที่แล้ว
ตั้งแต่ย้ายกันไปเนี่ยเราจะแบบผิดที่ผิดทางมาก

ห้าโมงหกโมงเนี่ยทุกอย่างจะเงียบหมดแล้ว
ใช่ต่างจังหวัดหกโมงเนี่ยเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะมันเงียบ
ห้าหกโมงทุกอย่างจะเงียบทุกบ้านจะปิด
ประตูตลาดทุกอย่างจะปิดอะไรเงี้ย
แม้กระทั่งว่าเขาเรียกว่าในอำเภออำเภอหนึ่งอะ
มันจะมีหมู่บ้านยิบย่อยยิบย่อยใช่ไหมคะ

มันก็จะเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่า
ตะวันตกดินคนจะไม่ออกจากบ้าน
ถึงแม้กระทั่งแม่พลอยเนี่ยจะพาแบบ
เย็บเสื้อร้านขาประจำที่อยู่ในหมู่บ้านนี้

เจ้าของร้านจะไล่ให้กลับเลย

จนเรารู้สึกว่าแบบทำไมวะ
ทำไมปกติก็ต้องมีวิถีชีวิตของเขาบ้างใช่ไหม
คือมันห้าหกโมงตลาดวายแล้วพี่
คือทุกอย่างปิดแล้วเงียบแล้วไม่มีใครออกมาจริงเลยนะ
ต่อให้เราออกไปข้างนอกเราก็จะแบบกลับบ้านกลับบ้าน

จนไปสืบมาไปถามถามถามมา
ก็จะรู้ว่าเขามีความเชื่อว่า
หมู่บ้านหมู่บ้านเนี้ย เขาเลี้ยงปอบอืม
วันพระวันโกนก็จะยิ่งแบบไม่มีใครออกนอกบ้าน

ตะวันตกดินห้ามพูดถึงเรื่องพวกนี้
ห้ามพูดถึงปอบห้ามพูดห้ามคิดถึง

เหมือนกับว่าเป็นการไปพูดถึงเขาแล้วเขาจะรู้ว่า

ใช่แล้วเขาบอกว่าคือสัมภเวษีพวกนี้
อันนี้คือที่เขาบอกเล่ากันมานะคะ อืม
เขาจะตามมาที่บ้านเราได้ง่ายมากเลยอะ
หรือแม้กระทั่งแบบเรียนเสียงเป็นคนที่เรารู้จักอะ

แล้วเขาไม่รู้เหรอ อืม
พลอยก็แบบอึกนิดนึง
แต่ด้วยความที่แบบดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วกับเพื่อนด้วยเราก็จะมีความแบบ

โอ๊ยมึงกูอยู่กรุงเทพแล้วไง

มันไกลมากแล้วคือมันเป็นเรื่องที่นานมากแล้ว

ก็จบประเด็นก็พูดคุยก็จบประเด็นกันไป

ก็กลับไปก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่มันเมามากแล้วอะ ครับ

เราก็เก็บของเก็บอะไรอะเรียบร้อยพอกำลังจะนอน

มันเป็นฝั่งเตียงที่ติดกับกำแพง
ใช่ค่ะส่วนพลอยจะนอนอีกมุมนึง

ก็จะหันไปเจอกระจกที่มองออกไปแล้ว

คือถ้ามีผ้าตากไว้เราก็จะเห็นผ้าที่ระเบียง
เราก็นอนก็เปิดไฟสลัวไว้

แล้วก็ลืมเรื่องทุกอย่างไปหมดแล้วก็นอน

สักพักมันมีเสียงหัวเราะของของใครก็ไม่รู้อะ
เป็นเหมือนเสียงคนแก่หัวเราะกล้อง

มาจากที่ไกลๆแบบจับทิศไม่ได้อะค่ะ

สักพักเสียงมันเข้ามาใกล้ขึ้นอะ
เสียงมันเหมือนมันแทรกเสียงฝนมาเลยพี่

สักพักเสียงมันแทรกมาแล้วเราได้ยินเสียง

จนพลอยนอนอย่างเงี้ยพลอยก็เสียงอะไรวะ

เพื่อที่จะมองไปที่ระเบียง

เป็นผู้หญิงอายุแบบห้าสิบหกสิบได้

แล้วเขาก็ยืนแล้วเขาหัวเราะอยู่

แล้วคือกระจกมันสูงประมาณเท่านี้ของเขา
เขาก็ยืนแล้วเขามองเราแล้วเขาก็หัวเราะ

อาจจะด้วยเมาหรือด้วยอะไรอย่างนี้

แล้วก็แบบสะกิดเพื่อนสะกิด

แล้วผีไม่ได้อำไม่ได้อะไรเลยนะพี่ครับ

เห็นอยู่ว่าเงาเขายังไม่ไป

แต่ว่าในความเป็นจริง พลอยว่ามันก็ คงแบบ โอ้คุณแจ็ค
สักสักระยะหนึ่งพอให้เราสัมผัสอะไรพวกนี้ได้ชัด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบสะใจ หัวเราะสะใจหัวเราะแบบเต็มเสียงแบบ แบบสนุกอะ แล้วเราก็แบบนอนตะแคงตัวเออนอนหงายอะไรเงี้ย

ก้อนอะไรก็ไม่รู้อะอากาศแน่นๆนะพี่ อืม

เป็นเหมือนมวลพลังงานที่แบบเหมือนอัดแน่นแล้วมันอัดเข้ามาข้างเราอะ

ว่าเขาที่ยืนอยู่ที่ระเบียงอะ เขามานั่งแบบเหมือนนั่งคุกเข่าข้างๆเตียงเราแล้วเอามืออย่างเงี้ย
มานั่งคุกเข่าเหรอคุณแจ๊ค
คือด้วยเตียงที่มันไม่ได้สูงใช่ไหมพี่

นั่งบนไหนนั่งบนเตียงเหรอ นั่งข้างๆเตียง

แล้ว คางอย่างเงี้ย แล้วเขาหัวเราะเออ เชยค้างอย่างเงี้ยนะ

คือเขาไม่หยุดหัวเราะเลยเหมือนเขาสนุกกับการที่แบบ

ประมาณว่ามึงเรียกกูมึงเรียกกู
ใช่ซึ่งตอนนั้นเพลยังไม่ได้คิดถึงเรื่อง

ใช่ไอ้เรานอนคือแบบทีนี้ผีเริ่มอำแล้ว

ด้วยความที่แบบช็อกแบบเพื่อนไม่ตื่นไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
นโมก็แล้วก็แบบ ไม่มี

เรารู้สึกว่าเหมือนเราอะมีอะไรสักอย่าง
ที่โดนกดมาที่อกอะ หนักๆที่

แล้วเราได้ยินเสียงหัวเราะตลอดอะ

ปากพลอยกำลังยิ้ม

ถ้าเทียบง่ายๆคือเหมือนเรามีสองความรู้สึก

กลัวด้วย คือเราจริงๆอะคือกลัว

แล้วมีฟิลของเขาอีกคนนึงที่เขาหัวเราะ

แล้วจนสุดท้ายคือเหมือนเขาน่าจะ

เราฟังทนฟังเขาอยู่ เราอยู่อย่างนั้น

แล้วก็หัวเราะเสียงหัวเราะข้างหูเราอย่างสะใจ
จนเรารู้สึกว่าเราคอนโทรลตัวเองไม่ได้แล้วอะ

น้ำตานี้แบบหยดหยดหยด
คือแบบกลัวไม่รู้จะกลัวยังไงแล้วอะ
แต่หน้าเราก็ไม่สามารถบังคับ

หายไปตอนนั้นคือเรากลับมาขย
กลับมาแล้วแล้วเราก็แบบทุบเพื่อนอะ
ไม่ตื่นก็ต้องตื่นอะช่วยแบบลุกขึ้นมากลัวเป็นเพื่อนกันหน่อยอะ

ทีแรกโมโหเพื่อนก่อนเลยทำไมปลุกไม่ตื่นไม่
ไม่ตื่นอ่ะทำไมอะไรอะไรเป็นอะไร
ก็เลยเล่าให้มันฟังตอนนั้นเวลาสักประมาณตีสามได้
สุดท้ายก็เล่าให้เพื่อนฟังจนเพื่อนมันก็กลัวค่ะ
ก็นั่งกันอยู่อย่างนั้น ก็ต้องกลัวแหละ

จนคุยกันว่าเนี่ยหกโมงเช้าเดี๋ยวจะเด้งออกไปวัดที่ใกล้ที่สุด
สังขทานไม่มีดอกม้งดอกไม้อะไรไม่มีเลยอะ
แต่รู้ว่ารู้อย่างเดียวว่าต้องไปวัด
ก็คือสรุปว่าไปวัดตรงพระรามเก้า ที่ใกล้ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะพอ
เข้าไปปุ๊บ วิ่งหาหลวงพี่ก่อนเลยอะ

วูบแรกที่แบบหลวงพี่เห็นหน้าเราอะ
เขาก็บอกว่าไปเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าแบบไปเจออะไรมาไอ้เราตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าเล่าเรื่องผีให้
พระฟังพระจะว่าเราบ้าไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ต่อให้เป็นพระท่านจะว่าเราบ้าหรือเปล่า
ก็เลยแบบก็เมื่อคืนมีเรื่องนิดหน่อยค่ะ

แล้วหลวงพี่ก็บอกว่าเขามาหาใช่ไหมนั่น
เราก็เลยแบบโอ้ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็เลยเล่าให้ท่านฟังคร่าวเลยค่ะ

ก็เราไปท้าเขาไม่ใช่เหรอ อืม
เหมือนคลื่นจิตในการพูดมันสื่อไปถึงเขาตรงนู้นเหรอ

เรื่องนี้มันมองได้สองแบบเลยนะเท่าที่ผมฟังนะ
คืออีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มาจากหมู่บ้าน
หรืออันนี้เราก็ไม่รู้
สิ่งที่คุณพลอยเจออาจจะไม่ใช่มาจากหมู่บ้าน

ก็ ไปเมากันแล้วแหละ ไม่มีอะไรเลย เออ
เหมือนเป็นการต้อนรับต้อนรับน้องใหม่ในตึกในห้องอะไรอย่างนี้
คือเรื่องนี้มันเกิดมาห้าหกปีแล้วใช่ไหมคะ

ถ้าพูดถึงเขาตอนกลางคืนอะมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากที่คืนนั้นจะเห็นเขา ทุกๆ ครั้งคือจะเจอเขาชุดเดิม คนเดิม วิธีการเดิม
ยืนแล้วก็มองแล้วก็ยิ้มหัวเราะใช่
แต่ว่าเขาจะสลับคนมาเป็นเพื่อน

เหมือนพาเพื่อนมาช่วยกันยืนมองอะ

บางวันจูงคุณลุงมาบางวันจูงป้า

พากันมายืนมองเราแล้วยิ้มให้เหมือนแบบ
มึงอย่าเผลอนะมึงอย่านะอะไรอย่างเงี้ย feel

คือไม่ว่าจะเป็นทำสังขทานทำบุญ

เหมือนเขาไม่สนใจด้วยซ้ำ

เจ้ากรรมนายเวรไหมคุณแจ๊คอย่างนี้รูปแบบนี้

เจ้ากรรมในเวรหนึ่งสิ่งที่อยู่ที่นั่นหนึ่ง
แล้วก็เรื่องของที่คุณพลอยเล่าในหมู่บ้านนะครับ
มันจูนติดอะไรกับตัวของคุณพลอยหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ แล้วก็ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมผู้ฟังนะฮะเรื่องที่ได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้

คุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยนะฮะ
ฟังแล้วถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำตาม
อย่างเช่นการไปท้าทายการไปปากดีเงี้ยอย่าไปทำตาม นะฮะการเรื่องการพูดการจาการไปลบหลู่ สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าเป็นไปได้อย่า ไปยุ่ง ถูกต้องครับยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากคุณผู้ชมติดตามชมรายการนี้ด้วยนะครับกับรายการสถานีผีดุสถานีอ่าใช่ ใช่ฮะ อืม อืม หลีกเลี่ยงเลย ได้
ชวนหลอนที่เราจะเสิร์ฟความหลอนความตื่นเต้นความน่ากลัวและสยองขวัญ
ติดตามชมพวกเราได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า